แต่ว่าเขายังคงหวานเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือเพิ่มเติมคือต่างคนต่างทำงาน

พี่เวียสุกลวัฒน์กับน้องเบลเบลล่ารานีนี่แหละค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยเขาออกมายืนยันว่าถ้าเกิดว่าว่าง
ก็หาเวลาเจอกันได้ตามปกติ

ก็เพิ่งพากันไปไหว้พระพร้อมกับคุณแม่ของน้องเบลล่ามา
ส่วนกระแสข่าวดาราวิกหมอชิดพากันติดปีกบินออกไปจากค่าย

สำหรับพระเอกลูกหม้ออย่างพี่เวียคนนี้ยืนยันเหมือนเดิมว่า
ไม่คิดจะย้ายค่ายไปไหนนะคะ
สัญญายังเหลืออยู่ครับไม่เยอะครับผม
แล้วก็ยังไม่ได้มีเรียกเข้าไปต่อหรืออะไร
แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากจะไปไหนอยู่แล้ว
คือทุกคนก็ต้องมี มีเป้าหมายของตัวเองนะครับ
ซึ่งมันดีอยู่แล้วครับ
สำหรับพี่เวียร์บ้านบ้านหลังนี้ก็ยังอบอุ่นอยู่เหมือนเดิม เออ

คือมันเป็นบ้านหลังแรกครับ
แล้วก็ ผมก็เข้าๆออก

แต่ก็ยังเป็นบ้านที่รู้สึกว่า

ย้อนร๑๙๔เสมอ
บ้างคะ อวยพรเห็น อวยพร หวาน การอวยพรเลยหวานๆเลยค่ะ โอ้โหย้อนไปนานมากเลย
จำแทบไม่ได้เลย มีของขวัญ มีของขวัญให้ไหม
จำไม่ได้ว่าว่าให้ไปในในโอกาสอะไร

ไม่รู้ว่าปีใหม่หรือวันเกิดหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาใกล้กัน

เขาให้ผม ใช่ครับหมวก อ่า
แต่ว่าผมก็ให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนาฬิกาอะไรอย่างนี้ครับ

มีครับมีก็จะเป็นช่วงที่ว่างวันหนึ่ง
ตรงกันเออเราจะไปไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยชวนชวนกันไปทำบุญซะหน่อยเป็นสิริมงคลนะ
สิ้นปีแล้วก็จะได้เริ่มปีใหม่แบบ สดใสอะไรอย่างนี้ครับ

ปีใหม่จะได้สดใสเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างยุ่งเหมือนกัน
งานเยอะเหมือนกันมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ไปด้วยกันแหละ

โพสต์คำคมเอ่ยคอมเมนต์เอ่ยอะไรต่างแบบนี้คุณคิดว่าแบบนี้คนมีความรักหรือเปล่าล่ะ

ว่าเวลาพอสเขาโพสต์เนี่ยก็จะต้องแท็กหานางร้ายหน้าสวยอย่างดาวพิมพ์ทองด้วย
แล้ววงในเขากระซิบมาด้วยนะว่าคู่นี้คาดว่าจะปิ๊งรักกันประมาณสามเดือน
โอ้โหแป๊บเดียวเองนะ
เดือนเนี่ยพอโสดปุ๊บแล้วก็มีรักใหม่เลยปั๊บหรือเปล่า
บางคนเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันแบบนี้
ว่าจะมีเหตุการณ์รักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรหรือเปล่า
คือคู่นี้เขาแบบคุยกันมาสามเดือนแล้วจริงเท็จยังไงเดี๋ยวสองคนนี้ต้องออกมาชี้
แจงก็แล้วกันเนาะ ใช่แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบกรุบกริบให้ แฟนคลับพอแบบว่ากระชุ่มกระชวยใน โลกนี้ ก็ไม่รู้แต่มันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดเป็น เพื่อนกันจะแท็กหากัน เบา ๆหรือเขา เป็นเพื่อน กันไปกินข้าวด้วย กัน อ่า
แต่มันก็น่าสงสัยเพราะเป็นเพื่อนสาวเพียงคนเดียวที่เขาแท็กหา
คือเป็นคำคมที่หวานมากอะบอกได้ แค่นี้ถูก แล้วก็แท็กหากันด้วยมันน่าสงสัย